คุณผู้ชมคะดูด้านหลังสิเนี่ยเรื่องน้ำเรายังตามสถานการณ์กันอยู่นะคะ
ระยองอ่วมท่วมถึงเอว เออพี่เบิร์ตอำเภอเมืองเนี่ยนะ ทับมาใช่ไหม
ได้รับผลกระทบเพราะอะไรล่ะคือตอนนี้น้ำมันยังไม่ได้ลดลงมา
แล้วที่สำคัญตอนนี้มาเจอเรื่องไฟดับอีกน้ำท่วมด้วยไฟดับด้วย
อ่วมจริง หนัก จริงค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดูนะตรงไปตรงนู้นจะเป็นโรงเรียนกง หัว
คือเดี๋ยวเรา จะพาไปดู ทั้งกลาง วันกลางคืนอันนี้ที่ให้ ดูเนี่ยดูกลาง คืนกันก่อนบริเวณนี้ก็คือ น้ำ แบบขึ้นสูงนะคะ รถเก๋งก็
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตรงเขตเทศบาลเมืองระยอง น้ำน่ะมันเพิ่มสูงขึ้น
พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นที่ราบรุ่มต่ำแล้วก็จุดรอยต่อกับเทศบาลทัพมาไง
ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นประมาณสักไม้บรรทัศน์หนึ่งคุณผู้ชม
แล้วบาง จุด รถเล็กมันผ่านไม่ ได้อยู่แล้ว ค่ะ นี่ค่ะขนาดกระบะนะจุด อื่นๆเป็น ไงกันบ้าง คะ สามารถที่จะ
ซุ้มล้อเนี่ยไปแล้วจากการคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกว่า
น้ำท่วมระยองเนี่ยมันยังน่าเป็นห่วงหลายพื้นที่เลย
อย่างถนนหนอง มหาดที่ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองเนี่ยโอ้โฮ
น้ำท่วมสูงเป็นเมตรแล้วเรื่องของไฟไฟถูกตัด
ชาวบ้านอยู่กันแบบนี้แบบน้ำท่วมจุดเทียนไขกันนะคะ
อันนี้คือช่วงค่ำนะขยิบมาดูช่วงบ่ายหน่อยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจหมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่หมู่บ้านกรุงไทย
อันนี้ที่ตำบลเนินพระที่อำเภอเมืองเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ยท่วมสูงโอ้โหดูสิ จุดตรงนี้นี่ คือมาถึงแบบกระโปรงหน้ารถตรงนี้สองเมตรแล้วอะคุณผู้ชม คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะขนของหนีน้ำค่ะบางคนขนไม่ทันน่ะก็ต้องปล่อยให้ทรัพย์สินน่ะมันลอยไปตามน้ำ แล้วเดือดร้อนหนักไงรถยครับ โอ้โฮ อืม้ายออกไม่ทันจริงๆ
จมน้ำแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าน้ำมันไหลเข้าท่วมช่วงเช้ามืดของวันที่สิบสี่
แล้วน้ำมาเร็วมาแรงอะค่ะไม่ถึงชั่วโมง
ฝ่าแนวกั้นตรงที่มันเป็นถุงกระสอบทรายนะนะ
เข้ามาท่วมในบ้านชาวบ้านนี่อันนี้ขนาดมีกระสอบทรายกั้น
ชาวบ้านบอกว่ากั้นเอาไว้แต่ก็ขนของหนีน้ำท่วมไม่ทันจริง
แล้วโรงเรียนล่ะครับโรงเรียนในพื้นที่ที่แจ้งประกาศปิดโรงเรียนไป
แล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้านเนี่ย
นายกเทศมนตรีตะบนทัพมาท่านบอกว่าสถานการณ์น้ำรอบนี้หนักจริงๆ
จากปริมาณน้ำสะสมที่มีอยู่บวกกับฝนใหม่เข้าไป
ทำให้น้ำท่วมขยายวงกว้างครับ ครับ
นอกจากนี้บนถนนสาย สามสิบหก ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกเมืองระยอง
ระยะทางกว่าสามร้อยเมตรระดับน้ำสูงห้าสิบเซนติเมตรได้นะครับ
ส่งผลให้รถติดแออัดยาวเหยียดหลายกิโลเมตร
แทบขยับไม่ได้อะโอ้โหระยองไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ
ใช้เวลาเคลื่อนตัวเป็นชั่วโมงครับ

ชนรับประทานระยองติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำครับ
แล้วก็เร่งระบายน้ำขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอพยพเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง เอาไปไว้ที่
ปลอดภัยก่อนแล้วล่ะครับตอนนี้ฮะ เออนี่เราเห็นภาพน้ำท่วมถนนมาแบบนี้นะคุณผู้ชมเตือนภัยกันไว้ต้องระวังด้วย เพราะว่าบางทีพอน้ำท่วมเราข้ามถนนคุณผู้ชมเห็นลูกศรแดงๆไหม ครับ เออ

แล้วตอนที่ข้ามไปมือเผลอไปจับเสาไฟ

ไฟดูด สิ ใช่เดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะ ไฟดูดเห รอ

มอไซค์ มีโดนไฟดูดอยู่ กลางถนนนะครับ

เสาไฟต้นนี้นะครับ ไฟรั่วนะครับ

แล้วเราไปจับเสาล่วงปุ๊บทันทีเลยนะครับ

ดีนะที่น้องเล็กเขาบอกทัน

โอ้ยนี่ชาวบ้านเขาไลฟ์กันไว้ค่ะ
เตือนคนที่จะข้ามถนนตรงนี้
ระยองนะเพราะว่าคิดดูสิคุณผู้ชม

หมดสติไปแล้วต้องปั๊มหัวใจกันไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นน่ะมีอีกคนนึงที่แบบอืม
โดนไฟดูดซ้ำแต่คือณตอนนั้นคนที่สองเขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเห็นไหม
หลังจากโดนแล้วเหมือนกับแบบสะบัดตัวออกมาได้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาตัดกระแสไฟแล้ว

อย่างตอนไลฟ์คนเข้าไปคอมเมนต์กันน้ำแข็งเห็นเลยว่าเฮ้ย
น้ำท่วมขนาดนี้ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มาดูเรื่องเกี่ยวกับไฟ
ไฟรั่วไฟดูดแบบนี้อันตรายค่ะ ครับ